มาที่ชัยภูมิบ้านนี้ก็ไฟไหม้เหมือนกัน

คุณยายเนี่ยแกมีหลานนะหลานเพิ่งกลับมาจากบ้าน
แต่ว่าหลานอาบน้ำอยู่บ้านอีกหลังนึง
ยายอยู่หลังนี้คนเดียวไฟ
ไหม้ฮะ ไฟไหม้นะครับ
วันนาอย่าลามมาถึงที่นี่เลย

เพราะไฟมันยังปะทุปะทุแรงขนาดนี้อยู่เลย

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงนานกว่าสองชั่วโมง

ไปถามหลานชายของเจ้าของบ้านชื่อว่านายสารวุฒิ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยผมเพิ่งเสร็จงานเลยเพิ่งกลับมา
อาบน้ำอยู่บ้านข้างเนี่ยได้ยินเสียงยายอะ

ผมก็วิ่งออกมาดูเลยเห็นไฟไหม้
อยู่บนชั้นสองแต่ยายผมมาอยู่ชั้นล่าง
ผมก็วิ่งไปรับยายมาหนีตายออกมาได้
โอ้โหควันยังกลุ่นๆมีไฟยังติดอยู่นิดนึง
ยายหนูแวงอายุเจ็ดสิบปีเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยหลานยายกลับจากที่ทำงานมา
ก็อาบน้ำอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก็ตรงกับที่หลานบอก
ยายได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกนนะ
ยายเนี่ยไม่รู้ แต่เพื่อนบ้านเห็นก่อนครับ

ยายเนี่ยเห็นไฟไหม้รุนแรงก็เลยตะโกนเรียกให้หลานเข้ามาช่วยครับ
อย่าให้มันพัดมาฝั่ง ตอนตอนไฟไหม้เขาทางบ้านน่ะด้านมันน่ะเขาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
นี่หลานก็มาจากทำงานสักสี่โมงยายก็เอิ้นหลานเขาก็ไม่ได้อยู่

ยายวิ่งขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง
เขาอาบน้ำอยู่บ้านหลังนี้ ครับ แล้วเขาก็ได้ยินแล้วเขาก็ไปดู แล้วยายก็บอกให้เขาเอาเอาไอ้นี่ออกมา
สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดไฟลัดวงจรครับ
เนื่องจากว่าบ้านก็ค่อนข้างเก่านะคุณผู้ชม
สายไฟมันก็เก่าตามไปด้วยใช้งานมานาน
แล้วบ้านอย่างที่บอกเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ไอ้ชั้นบนเป็นไม้ไง
แล้วต้นเพลิงก็มาจากชั้นบนไฟก็ลามเร็วเลยทีนี้
ซึ่งตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจะมาตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปครับ
โอ้แต่คุณยายหนูแวงนี่สิจะอยู่กับใคร